คุณผู้ชมครับมีอีกที่หนึ่งฮะที่จังหวัดนนทบุรีครับ

มีผู้หญิงคนหนึ่งอายุห้าสิบสามปีขับรถยนต์

แล้วก็พุ่งชนเข้ามาในบ้านนะครับ

นี่คุณผู้ชมครับกล้องวงจรปิดจับภาพให้ดูนะฮะ

หลังจากที่ชนรถกระบะที่จอดอยู่ริมถนนนะฮะ
เสียหลักครับหักเลี้ยวซ้ายชนประตูรั้วหน้าบ้าน
แล้วก็ไม่ได้จบแค่นั้นทะลุเข้าไปถึงในตัวบ้านนะครับ
คนขับชื่อว่าคุณน้ำทิพย์อายุห้าสิบสามปีครับ
สุภาพสตรีนะฮะมีอาการมึนเมาครับ
ทรัพย์สินก็เสียหายไปหลายรายการนะฮะ
สำหรับบ้านหลังที่เกิดเหตุนะครับเจ็ดรายการด้วยกันครับ
มอเตอร์ไซค์นะครับถังแก๊ส
ใช่เสียหายด้วยดีนะมันไม่ได้รั่วหรือว่าเกิดระเบิดอะไรนะ

อะไรหลายอย่าง หวัดเสียวเลยนี่เห็นถังแก๊สแล้วหวัดเสียวเลยค่ะ
มันมันนี่มันบุบเลยเหรอ ใช่ แต่โชคดีที่มันไม่รั่วไงคะแล้วถ้ามีประกายไฟนี่เดือดร้อนเลยค่ะ ครับมีคอมเพร
ด้วยนะฮะทางเจ้าของบ้านครับคุณสุรัตน์ตรีวิเชียนอายุห้าสิบแปดปีนะครับ
เปิดเผยบอกว่าเคราะห์ดีครับ ครอบครัวก็ รอดชีวิต หวุดหวิดนะฮะก่อนแล้วการ ขับ รถอะก็ไม่ต้องรีบ
นั่งทำขนมอยู่ ในบ้านครับ ปกติเนี่ย นั่งหน้า บ้านนะครับก็ไม่ต้องรีบเพราะว่าถ้ามันรีบแล้วอะคน
คาดว่าถ้าเมื่อคืน ไม่ย้ายที่เนี่ยข่าวคงออกมาเป็นอีกแบบครับบางทีมันตกใจ
อีกทั้งมีหลานอายุหนึ่งขวบด้วยนะฮะคิดว่าถ้าเป็นตอนกลางวัน
หลานอยู่หน้าบ้านนั้นก็คงไม่รอดขณะเกิดเหตุนั้นได้ยินเสียงดังสนั่นโครมนะครับ
รถนั้นเข้ามาในบ้านนะฮะคือเขาใช้คำว่าเหาะเข้ามาในบ้านนะฮะ
เห็นกับตาเลยรู้สึกตกใจครับทำอะไรไม่ถูกก็เรียกลูกชาย
ให้มาดูคนขับนะครับเพราะว่าเขาไม่ยอมลงจากรถมีการเร่งเครื่องยนต์นะครับ
ตอนแรกนึกว่าตายแล้วแต่ว่าพอลงจากรถมาก็พบว่าเมานะฮะ
คาดว่าคนขับอยู่แถวนี้แต่ว่าไม่รู้อยู่หลังไหนนะครับ
เขาแจ้งประกันว่าจะเข้ามาดูแล้วก็สัญญาได้ว่าจะรับผิดชอบทุกอย่างนะครับ

ตอนแรกอะคือมันจะต้องเนี่ยทางมะพร้าวเราจะต้องปาดทางมะพร้าวเพื่อมาคาดคาดขนม
แล้วก็นึกยังไงไม่รู้เออไม่ปาดดีกว่าขึ้นไปนั่งปั้นปั้นในบ้านปั้นไส้ปั้นไส้ในบ้าน
แต่ถ้าเกิดไม่ปั้นไส้ในบ้านมาปาดทางมะพร้าวตายแล้ว

ตายเพราะอยู่ตรงลานกลางนี่เลยเพราะต้องเอาใบมะพร้าวตั้งบนโต๊ะแล้วก็ยืนปาด
ตรงกลางนี่เลย ที่ว่าตายเพราะว่า เขาชนมาอย่างแรงแล้ว
เขาไม่ได้ดับเครื่องไงเข้ามาแล้วเหมือนเขาตกใจอะเนาะ
เหมือนเขาตกใจเราก็เข้าใจแหละว่าเขาผู้หญิงเขาน่าจะตกใจอะ
แล้วเขาเหยียบคันเร่งไม่เลิกไง เนี่ยครับ
บ้านหลังที่เสียหายในคอมเพรสเซอร์ที่ผมบอกนะฮะ
ร่มที่ตั้งไว้ข้างหน้าถังแก๊สบุบนะครับ
เอาจริงก็เซ็งแทนเจ้าของบ้านนะคือทุกคนเข้าบ้านหมดแล้วอะ
แต่นี่คือความเสียหายที่ไม่ได้นั่งอยู่ตรงนี้ก็โชคดีไป
ไม่อย่างนั้นก็คงจะมากกว่านี้นะคะ นะครับ
แล้วก็กระบะคันนี้ก็เสียหายเช่นเดียวกันนะครับ

ทางตำรวจสพปากเกร็ดครับ มีการสอบปากคำ
ปรากฏว่าคนขับก็ให้การวกวนนะฮะ
แต่ว่าที่น่าสนใจอยู่ตรงที่ว่าพอตรวจวัดแอลกอฮอล
คุณผู้ชมครับเป่าได้สี่สิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะฮะ
ซึ่งปรากฏว่าตามกฎหมายมันคือห้าสิบใช่ไหมนะครับ
ไม่ถึงเกณฑ์ตามที่กฎหมายนั้นกำหนดครับ
ก็เลยประสานลูกชายมารับตัวกลับบ้าน
แต่ว่าค่าเสียหายก็อย่างที่บอกว่าประสานกับทางประกันแล้ว

โดยเฉพาะประตูบ้านครับนะคะยับนะฮะ
แต่ถึงแม้ไม่ถึงเกณฑ์ตามกฎหมายแต่ผลลัพธ์มันก็ฟ้องอะเนาะ
คือการควบคุมสติของแต่ละคนกับแอลกอฮอลนี่มันไม่เท่ากันนะคะ
ระมัดระวังค่ะสำหรับการขับขี่นะคะ